จากลุงพลพี่จินตรานะคะนักร้องลูกทุ่งไปต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งคู่จิ้นคู่ขวัญกันเลยดีกว่านะคะ
สำหรับไผ่พงศธรและคุณตายอรไทยนั่นเองค่ะเห็นบอกว่ากลับมาคราวนี้จะทำเพลงคู่กัน
ใช้ชื่อเพลงใช้อัลบั้มเขาเนี่ยชื่อว่ามิตรภาพค่ะ
เป็นเรื่องราวของ มิตรภาพใน ความเป็น เพื่อนแล้วก็ มิตรภาพ ของ ศิลปิน กับแฟนคลับด้วย นั่นเองนะคะ กรุงเทพเป็นเมือง โรงงาน มาด้วยความฝันที่แตกต่างกันมีอยู่จริงบ่ก็คือดับเบิลยู โอ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือความหมายก็คือถนนมิตรภาพค่ะ ถือว่าเป็นเส้นทางที่นำพาพี่น้องชาวอีสานเนี่ย
เข้ามาสู่ชีวิตในเมืองหลวงเป็นเส้นทางที่มีเรื่องราวความทรงจำของใครหลายต่อหลายคนค่ะ
งานนี้เขาทำเก๋นะคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยยกบรรยากาศเส้นทางสายมิตรภาพมาไว้กลางสตูดิโอเลย
แล้วก็เปิดตัวภัยกับตายสุดปังเลยจ้ะเดินลงมาจากรถทัวร์จำลองบรรยากาศการเดินทางมาถึงหมอชิดนั่นเองนะคะ
พร้อมกับโชว์เพลงสุดพิเศษเอาใจแฟนแฟนด้วยค่ะและทั้งคู่ก็ยังฝากให้แฟนแฟนเนี่ย
รอชมเอ็มวีหน่อยนะสิบเอ็ดเพลงรวดกันแบบยาวเลยล่ะค่ะ
เราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้ ครับ เดินทางผ่านถนนสายมิตร แหม
คู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ตัวจริงขวัญใจพี่น้องชาวอีสานแล้วก็ขวัญใจ
เพลงลูกทุ่งนั่นเองนะคะชื่นชอบมากค่ะ ใช่ถือว่าเป็นคู่จิ้นน้ำดีนะคู่นี้นะ ใช่ค่ะ